เมื่อวานนี้ก็กลายเป็นข่าวไปทั่วโลกนะครับ
กับปฏิบัติการจับตัววรนุชของกรุงเทพมหานครที่สวนลุมพินี
หลังจากที่จับไปได้เป็นจำนวน สี่สิบ ตัวตามเป้าหมายที่วางเอาไว้
วันนี้ได้นำตัววรนุษย์ทั้งหมดส่งไปดูแลต่อนะครับ
ยังสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนจังหวัดราชบุรี

จะมีลักษณะเป็นอย่างไรติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
วรนุษย์ทั้ง สี่สิบ ตัวที่ถูกจับภายในสวนลุมพินี
ตามนโยบายควบคุมปริมาณตัววรนุษย์ของกทมเมื่อวานนี้
ถูกนำส่งถึงสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนจังหวัดราชบุรี

หลังถูกนำออกจากกระสอบปานเจ้าหน้าที่ได้ทำการฉีดยาฆ่าเชื้อ
ซึ่งเป็นยาฆ่าพญาติเพื่อป้องกันไม่ให้ตัววรนุษย์ที่มาใหม่
นำเชื้อโรคเข้าไปแพร่พันธุ์ให้กับตัววรนุชที่อาศัยอยู่ก่อน
ซึ่งจากการตรวจสุขภาพเบื้องต้นโดยทีมสัตวแพทย์และสัตวบาล
พบว่าวรนุษย์ทุกตัวปลอดภัยและมีสุขภาพแข็งแรงดี
นายวินันวิรณะหัวหน้าสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนยืนยันว่า
ได้เตรียมพื้นที่กว่าสองไร่เพื่อรองรับวรนุช
รวมถึงมีเจ้าหน้าที่คอยให้อาหารสัปดาห์ละสองครั้ง
ซึ่งแต่เดิมมีวรนุษย์อยู่ก่อนแล้วจำนวน สองร้อยสามสิบเจ็ด ตัว
ทั้งนี้ถ้าหากมีการนำมาเพิ่มเติมอีก
ก็สามารถรองรับได้อีกกว่า หนึ่งร้อย ตัว โดยไม่มีความแออัด
และได้อาศัยอยู่ตามธรรมชาติ
ณตอนนี้นะที่มาสองล็อตนี้ยังไม่มีตายสักตัวเลยนะครับ
ก็เราจะฉีดยาฆ่าเชื้อก่อน แล้วก็ดูว่าเขามีปัญหา
ดูจากภาพภายนอกนะฮะว่ามีปัญหาไหม
ถ้าไม่มีสภาพอ่อนแอไม่มีอะไรเขาก็จะไม่ตาย
ก็ยังพอรองรับได้บ้างอีกประมาณ สักร้อยกว่าตัวเนี่ย
น่าจะได้อยู่ แต่ถ้ามากกว่านี้ก็คงไม่ได้

เนื่องจากว่ามีคนต่อต้านเพราะว่าเขาอยู่คู่กับสวนลุมมานาน
สำหรับสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนมีพื้นที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ไร่
มีสัตว์ป่าที่ดูแลประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ชนิด กว่า สามพันหนึ่งร้อยสิบสอง ตัว
เป็นสถานที่ที่รับสัตว์ป่าของกลางที่ยึดมาได้จากจังหวัดต่างมาดูแล
และรับสัตว์จากการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน

และอีกส่วนได้เพาะพันธุ์สัตว์ป่าที่ใกล้ศูนย์พันธุ์
เพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
นางเตือนใจนุษย์ดำรงผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์กล่าวว่า

มีปริมาณตัววรนุษย์ในธรรมชาติเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ต่างจากประเทศเพื่อนบ้านที่มีจำนวนวรนุษย์ลดลง
ซึ่งสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสน
ถือเป็นสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับดูแลวรนุช
รวมถึงสัตว์ป่าคุ้มครองทุกชนิด
ส่วนเรื่องอาหารอาจจะมีข้อจำกัด
เนื่องจากงบประมาณเพียงปีละสิบล้านบาท
ไม่เพียงพอรองรับสัตว์กว่า สี่หมื่น ตัว
ที่ต้องดูแลทั่วประเทศได้
จากนี้ไปจะหารือกับผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์เลื้อยคลาน
ถึงแนวทางการควบคุมจำนวนตัววรนุษย์

ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายสูงตัวละเกือบ หนึ่งพัน บาท ทีมข่าวไทยรัฐทีวี